คุณผู้ชมครับถึงแม้ตอนนี้รัฐบาลเป็นรัฐบาลรักษาการก็จริงนะครับ
แต่ว่าล่าสุดกระทรวงการคลังออกมายืนยันนะครับว่าจะไม่มีผลกับเรื่องของการเบิกจ่ายงบประมาณ
โดยเฉพาะโครงการที่ออกมาสำหรับประชาชนนะครับ
โดยนายอาคมเติมพิทยาภัยสิทธิ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังบอกว่า
ในฐานะที่ตอนนี้เนี่ยรัฐบาลเป็นรัฐบาลรักษาการแต่ว่าจะไม่
ถึงแม้จะไม่สามารถอนุมัติโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจใหม่ออกมาได้ก็ตาม
แต่ว่ายังสามารถอนุมัติในการเบิกจ่ายงบประมาณรายจ่ายประจำ
เรื่องของเงินเดือนค่าน้ำค่าไฟของหน่วยงานราชการต่างได้เหมือนเดิม
และหากมีความจำเป็นกับเรื่องของการเบิกจ่ายอื่นๆหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็สามารถ
เสนอคอรมอรักษาการพิจารณาได้ครับซึ่งเมื่ออนุมัติแล้วกระทรวงเองก็ต้องเสนอให้
ทางด้านของกรกตพิจารณาอีกครั้งหนึ่งว่าสามารถดำเนินการได้
ภายใต้ข้อกฎหมายที่มีอยู่หรือไม่นะครับส่วนกรณีที่เกิดข้อกังวลกับเรื่องของ
นะครับว่าทางด้านของภาคธุรกิจนั้นจะสามารถเดินหน้าต่อไปได้เนื่องจากว่ามาตรการออกมาต่างๆ
ที่รัฐบาลออกมาก่อนหน้านี้ทั้งเรื่องของเราเที่ยวด้วยกัน
สวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าการลดภาษีน้ำมันต่าง
ออกไปก่อนหน้านี้แล้วแล้วก็ยังสามารถเดินหน้าทำต่อไปได้
ขอให้ประชาชนไม่ต้องกังวลว่าโครงการเหล่านี้จะหยุดชะงักนะครับ
ทางด้านของนางสาวนัทธพรตรีรัฐศิริกุลรองกรรมการผู้จัดการบริษัทศูนย์วิจัยกสิกรไทย
ประเมินแบบนี้นะครับว่าเศรษฐกิจไทยในช่วงรัฐบาลรักษาการเนี่ย
อาจจะมีชะลอตัวบ้างเล็กน้อยแต่ว่าจะกลับมาฟื้นตัวในช่วงของครึ่งปีหลัง
หลังเลือกตั้งโดยต้องจับตาดูวิกฤตธนาคารของโลก
ซึ่งอาจจะยืดเยื้อแล้วส่งผลให้เศรษฐกิจของสหรัฐนั้นชะลอตัวลงไป
แล้วก็อาจจะมีถดถอยบ้างในช่วงของครึ่งปีหลัง
และจะกระทบกับการค้าของไทยโดยเฉพาะการส่งออกนะครับ
ทำให้ต้องปรับตัวเลขการส่งออกลงติดลบ หนึ่งจุดสองเปอร์เซ็นต์ จากเดิมคาดว่าติดลบ
เนื่องจากว่ายังมีทั้งเรื่องของการท่องเที่ยวที่เป็นปัจจัยบวก
แล้วก็เป็นพระเอกของเศรษฐกิจของเรานะครับ
แล้วก็คาดว่าทั้งปีนักท่องเที่ยวอาจจะสูงเกินกว่าที่คาดกันเอาไว้ไปแต่ที่ ยี่สิบแปดจุดห้า ล้านคนได้ครับ